เหตุไฟไหม้ที่เกิดขึ้นที่บ้านเอื้ออาทรจังหวัดสมุทรปราการ

เป็นเหตุการณ์ที่ผู้ชายคนหนึ่งผัวเมีย
ผัวไปหึงเมียบอกว่าเมียนี้หน้าตาดี
แล้วเมียจะตีตัวออกห่าง
ก่อนหน้านี้ก็เคยมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันแบบนี้แหละค่ะคุณผู้ชม
จนกระทั่งเขาแยกกันอยู่นะ
และสุดท้ายกะว่าจะมาเคลียร์ปมปัญหา
เคลียร์สุดท้ายจบด้วยการเอาน้ำมันเบนซินราด

สาหัสสี่คนเลยนะคะไม่ใช่ตัวเองเท่านั้นนะคะที่ซวย
ลูกสาวอายุสามขวบก็ซวยด้วย

เนี่ยนะคะเนี่ยคุณผู้ชมหลังจากที่เกิดเหตุทะเลาวิวาสกันนะคะ

แล้วก็มีการใช้ไฟแชคจุดไฟเผา
เกิดขึ้นภายในโครงการบ้านเอื้ออาทรจังหวัดสมุทรประการ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นคือช่วงค่ำเมื่อวานนี้เองนะคะ
จุดเกิดเหตุเนี่ยเป็นอาคารให้เช่าตึกห้าบริเวณชั้นห้า
ชี้พิกัดห้องที่เกิดเหตุก็คือห้องเก้าทับห้าสี่ศูนย์นะคะ
เจ้าหน้าที่พอไปถึงร่วมกับอาสาสมัครบรรเทาสาธารณภัย
ก็ต้องใช้เวลาสักประมาณกว่าครึ่งชั่วโมง
จึงจะสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้แบบนี้ค่ะ
จากการตรวจสอบภายในห้องพักก็พบว่าได้รับความเสียหายทั้งหมด
แล้วก็ตำรวจสพพระสมุทรเจดีก็ยังไปพบด้วยนะ
พบขวดน้ำมันคล้ายกับขวดน้ำมันเบนซินในจุดเกิดเหตุ
ก็เลยเก็บไอ้เจ้าขวดนี้แหละค่ะไว้เป็นหลักฐาน
ทราบต่อมาบอกว่าเหตุการณ์ครั้งนี้มีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสสี่คน
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลพระสมุทรเจดีไปแล้วก่อนหน้านี้สามคน
ประกอบด้วยใครบ้างก็ประกอบด้วย
น้องผู้หญิงอายุสามขวบที่ถูกไฟลวกที่แขนด้านซ้าย
นางสาวปิติพรพิกูลอายุสามสิบเอ็ดปี
ถูกไฟลวกทั้งตัวอาการบาดเจ็บสาหัส นางสาวยุพาช้างพานอายุ หกสิบเอ็ด ปี เป็นน้าสาวของนางสาวปิติ
พรซึ่งนางสาวยุภาเนี่ยนะคะถูกไฟลวกบริเวณหัวไหล่ด้านขวาแล้วก็ขาฝาทั้งสองข้าง

ส่วนผู้บาดเจ็บอีกรายก็คือนายนัทพลลิมปิติรังศรี
อายุยี่สิบหกปีคนนี้นายนัทพงศ์เป็นคนก่อเหตุนะ
ซึ่งตำรวจก็ควบคุมตัวเอาไว้
แล้วก็พบว่าก็ถูกไฟลวกทั้งตัวด้วยเช่นเดียวกันเนี่ยนะคะ
จากการสอบถามเบื้องต้นนายนัทพลสารภาพบอกว่า
ใช้น้ำมันราดไปที่บริเวณหน้าห้องพักของนางสาวปิติพร

ปรากฏว่าจังหวะหนึ่งเกิดการยื้อแย่งไฟแชคกัน

จนกระทั่งเกิดไฟลุกไหม้บริเวณหน้าห้องลามเข้าไปในห้อง
จนทำให้ลูกสาวแล้วก็น้าสาวของฝ่ายภรรยาได้รับบาดเจ็บตามไปด้วย
ล่าสุดตำรวจส่งตัวนายนัทพลไปรักษา
แล้วก็มีการอายัดตัวไว้ดำเนินคดีตามกฎหมายแล้วค่ะ
ทีนี้ตำรวจเขาก็ไปสอบถามเพื่อนบ้านก็คือข้างห้องเนี่ยนะ
ให้ข้อมูลบอกว่าปมสาเหตุครั้งนี้เนี่ยก็เกิดมาจากความหึงหวง
นายนัทธพลกลัวว่าเมียซึ่งก็ค่อนข้างหน้าตาดีแล้วค่ะ
จะตีตัวออกห่างก็เลยมีปากเสียงกัน
ก่อนหน้านี้ก็เคยมีปากเสียงกันแล้วหลายต่อหลายครั้ง
กระทั่งเอาล่ะตกลงแยกกันอยู่ชั่วคราว
จนมาครั้งนี้นายนัทพลหวังค่ะหวังจะมาเคลียร์ปัญหาอีกครั้ง
แต่สุดท้ายตกลงกันไม่ได้ปัญหาก็เคลียร์ไม่ได้
แล้วปัญหาใหม่ก็เกิดขึ้นกลายเป็นคดีความ
แล้วก็มีคนบาดเจ็บด้วยนะครั้งนี้สาหัสสี่คน
สงสารลูกเนาะอายุสามขวบเองแล้วนะ
ก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรด้วยก็ต้องมาบาดเจ็บเนี่ย
สุดท้ายไม่มีใครได้อะไรไปเลยกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะฮะ
เวลารักกันทุกอย่างมันก็หวานหอมไปหมดนะ
เวลาจะหมดรักนี่มันก็โอ้โหโหดร้ายไปหมดเลยนะฮะ